จากเรื่องของการเมืองแต่ส่งข้อความมาได้ต่อเนื่องนะคะ
ทีนี้มาดูเรื่องใกล้ตัวค่ะเรื่องของธนบัตรปลอมนะคะ

ตลอดเลยตั้งแต่ปี๕๔ ห้าเจ็ด ห้าแปดมันมีมาเป็นระยะระยะนะคุณภาคภูมิ
อันนี้ไม่ใช่ครั้งแรกแต่ครั้งนี้ก็เป็นข่าวในโลกโซเชียลนะคะ
ว่ามาแล้วก๋วยเตี๋ยวมาแล้วเนี่ยค่ะ
ใช่ชามนึงเนี่ยสามสิบบาท
มีลูกค้ามาซื้อจ่ายแบงค์ห้าสิบ
พ่อค้าก็ทอนไปยี่สิบบาทตอน
ก็ไม่ได้เอกใจอะไรเพราะว่ามันก็เหมือนกันมันคล้ายกันมาก
เอกใจตอนกลับบ้านแล้วก็นั่งนับแบงค์ดู
มันแบงค์ห้าสิบใบนี้สีม่วงเข้มผิดปกติ
แล้วมันก็ลักษณะกระดาษมันแปลกมาก
ก็เลยให้ลูกชายลองทดลองดูแบบนี้ค่ะ
ลองเอาไปแช่น้ำแล้วก็ขยี้ขยี้กับน้ำดู
แบงค์ห้าสิบที่เป็นแบงค์ปลอมเนี่ยมันยุ่ยมันขาดหมดเลย
จริงถึงแม้ว่าแช่น้ำก็ยังคลี่ออกมาเป็นแบงค์ได้อะค่ะ

เนี่ย อันนี้คือลูกชายเขาก็ลองทดลองแล้วก็โพสต์ในโลกโซเชียล
แล้วก็บอกว่าช่วยแชร์กันต่อหน่อยจะได้เป็นอุทาหรณ์
เวลารับแบงค์มาเนี่ยต้องตรวจสอบให้ดี
เนี่ยค่ะเราก็เลยตรวจสอบให้เหมือนกันนะคะคุณผู้ชมค่ะ
เรื่องของแบงค์นี้นะคะทีมข่าวแท้รัฐทีวีของเราก็ลงพื้นที่ไปเลยค่ะ
ที่ร้านขายก๋วยเตี๋ยวไก่ป๊อกนี่แหละค่ะ
เดี๋ยวเราเราจะลองดูคลิปเขาหนึ่งก่อน

ลองฟังดูคลิปเขาหน่อยแล้วกันตอนที่เขาทดลองให้ดูนะครับ
พ่อผมโดนพ่อเป็นคนขายก๋วยเตี๋ยวนะครับ
โดนเขาให้มาไหนแบงค์ปลอมครับ

เฮ้ยนี้ปลอมอันนี้นี่แบงค์แท้นะครับ

ปุ๊บเดี๋ยวเราจะมาลงน้ำเลย ลงน้ำดูด้วยกันเลยครับ
แบงค์แท้แบงค์ปลอมเรียบร้อย ไปแล้ว
ครับเห็นไหมอันนี้ไม่เป็นไรนะ
ผมขยามเลยเนี่ยขยามเนี่ยไม่เป็นไร

ปึ๊บ ความแตกต่างครับดู
ไปเลยขาด ขาด

ร้านขายก๋วยเตี๋ยวป๊อกก๋วยเตี๋ยวไก่เนี่ย
เขาขายอยู่ที่ซอยสุขสวรรค์แปดสิบสี่นะคะ

เราก็ไปคุยด้วยลูกค้าก็มาซื้อกันเยอะนะคะ
เฉลิมชัยก็เลยเล่าให้ทีมข่าวของเราฟัง
บอกว่าวินาทีแรกที่ได้แบงค์ห้าสิบมา

ไม่รู้ด้วยซ้ำนะว่าลูกค้าคนไหนให้มา

กลับบ้านนะคะภรรยาช่วยนับเงินให้

พอจับดูก็ไม่ลื่นเหมือนแบงค์อื่น

เลยเอกใจว่าปลอมแน่เลยอะค่ะ
ผมก็ไม่รู้เพราะว่าขายไปลูกค้าให้มาก็จะใส่กระเป๋าเนี่ยยัดลงยัดลง
พอไปถึงบ้าน แล้วไปนับ มันผิดสังเกตว่าเอ้า แบงค์ห้าสิบตัวนี้ทำไมมันสีไม่ กระดาษมันจะเป็นไม่ไม่เหมือนแบงค์จริงครับ
ก็เลยมาเทียบกันดูลูกชายมันเอาไปลงน้ำขยำเปื่อยหมดเลย
คือว่าขายคือไม่รู้ว่าใครให้เพราะว่าลูกค้าก็คงไม่รู้เหมือนกันครับเพราะว่าเขามาซื้อนะ ผมก็ยัดลงเยี่ยม
พอได้มาแล้วก็ยัดทอนยัด เราไม่ได้ดูนะ ตอนไม่ได้ สังเกตครับคือลูกค้าให้มาผมก็จะใส่นี่เลย แล้วก็ทอนไปไอตอนที่เรารับเงินมาเราไม่ได้ดูเนาะ
ครับเพราะเราไม่ได้อยู่ที่ไปเรื่อยๆเลาะไปเรื่อย คือลูกค้าให้มาเราก็ใส่ทอน รีบทำรีบใส่ทอน
คนร้ายอาจจะมองว่าแบงค์ห้าสิบเนี่ยมันไม่มากไปไม่น้อยไปใช่ไหม
ก็อาจจะเนียนคนไม่ทันสังเกตเยอะถ้าเป็นแบงค์พันธุ์คนอาจจะสังเกตเยอะหน่อย ถูกต้อง
พอเป็นแบงค์ห้าสิบก็อะเนียนไปอะไรแบบนี้
แถมซื้อของสามสิบยังได้กลับมาอีกยี่สิบอีก แล้วก็ได้กินก๋วยเตี๋ยวไปด้วยชามหนึ่ง

เฉลิมชัยบอกว่าขายก๋วยเตี๋ยวมาสิบกว่าปีแล้วนะคะนี่คือครั้งแรกในชีวิตพ่อค้าที่ถูกหลอกค่ะ
แล้วก็ได้ข่าวมาว่าแถวทุ่งครุก็เจอแบงค์ห้าสิบปลอมเหมือนกัน
ครั้งนี้ก็ไม่ได้อยากจะดำเนินคดีอะไรกับใครนะคะ

แต่ก็อยากจะฝากเป็นอุทาหรณ์กับพ่อค้าแม่ค้าทุกคน
ต้องสังเกตให้ดีไม่อยากจะให้ตกเป็นเหยื่อเหมือนกับตัวเองนะคะ ขายมาสิบปีไม่เคยเจอเลย ไม่เคยเจอครับ ครั้งแรก ก็ได้ยินแต่ร้านค้าบางร้านเคยเจอแบงค์พันนะแบงค์ปลอมแต่ผมไม่เคยเจอ จะครั้งแรก
นี่เป็นแบงค์ห้าสิบ เห็นว่ามันเริ่มมันระบาดแถวนี้เยอะเลยใช่ไหม เออเขาบอกลงเฟซมาอยู่ทุ่งคุ

เดี๋ยวต้องเขาเจอใบหนึ่งแหละเขาถ่ายคอมเมนต์ผมมา

เขาถ่ายลงมาคอมเมนต์ผมมา

ก็คือบางทีพ่อค้าแม่ค้าเจอก็ไม่เป็นไรห้าสิบบาท

แต่บางทีก็เนี่ยก็กระจายไปทำหลายที่

ถ้าคนร้ายมันทำสักวันละสามล้านห้าล้านสิบล้าน

เราก็ไปพูดคุยกับแม่ค้าในตลาดลุงฉัดนะครับ

เพราะว่าหลังจากมีข่าวเจอแบงค์ปลอมระบาด
พ่อค้าแม่ค้าก็เริ่มระมัดระวังตัวมากขึ้นครับ
หลายคนก่อนจะรับแบงค์ทั้งยี่สิบไปถึงแบงค์พัน

พลิกแล้วพลิกอีกดูแล้วดูอีกนะครับ
อย่างแม่ค้าท่านนี้นะครับชื่อว่านางสัมภาษณ์นะครับ
บอกว่าปกติแล้วเนี่ยตัวเองก็เจอแบงค์ห้าสิบอยู่เป็นประจำอะนะ
เวลาลูกค้ามาซื้อของเวลารับมาลูกค้าก็ให้มาก็จะตรวจดูแบงค์อยู่เสมอนะครับ
ตอนนี้มีข่าวว่ามีแบงค์ปลอมระบาดก็ต้องระวังตัวมากขึ้น
แล้วก็คุยกันในหมู่แม่ค้าพ่อค้านะครับบอกว่าถ้าเจอกับตัวเนี่ยจะทำยังไงก็คุยกันอยู่
แต่ในมุมความคิดของตัวเองแบงค์ปลอมที่ระบาด น่าจะเป็นบรรดาพวกแรงงานต่างด้าวที่ทำขึ้น
เพราะว่าระแวกนี้เนี่ยมีแรงงานต่างด้าวอยู่เยอะมาก
อย่างเรานี่คือเราเจอแบงค์ห้าสิบเยอะ บางทีแบงค์ห้าสิบอะนับได้เป็นพันอะแต่เราก็มานั่งเช็คดูวันนั้นพอดีเขาลงเฟซวัน พอดีเราเป็นเพื่อนในเฟซกันไงแล้วเราก็ดู เอ้า ทำไมเป็นอย่างนั้นนะก็เลยมาเอาของตัวเองอะมาเปิดดูมาเช็คเออ
เขาโชคดีไปไม่โดน น่าจะโดนเฉพาะปากซอยข้างในก็คงยังแต่ก็ไม่แน่
ใช่ใช่เพราะว่ามันต้องแชร์ต่อกันแล้วก็บอกกันเอาไง
ว่าว่าระวังไว้เพราะว่า ปากซอยแปดสิบ
เพื่อนในเฟสนี่นะก็เลยไปกดดู
เพราะว่ามันไม่ใช่กระดาษ มันเป็นกระดาษพอโดนน้ำแล้วมันเปื่อย
แต่คิดว่านั่นไม่น่าจะเป็นคนไทยนะ ตามที่เราคิดนะ
เพราะว่าตามที่เราขายของอยู่เนี่ยรู้สึกว่าเราจะได้แบงค์ห้าสิบจากต่างชาติมากกว่า
เพราะว่าไม่ค่อยได้แบงค์ห้าสิบจากคนไทยเท่าไหร่
อย่างเรานี่คือเราเจอแบงค์ห้าสิบเยอะ
ก็มีแม่ค้าอีกคนนึงนะครับที่ตลาดลุงฉัดนะครับ
บอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีบอกว่า
มีเพื่อนที่เป็นแม่ค้าด้วยกันเคยโดนแบงค์พันธุ์ปลอมเลยนะ

ไปไม่กี่วันก็มารู้ข่าวว่าพ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยวไก่

คือตอนนี้ก็รู้สึกสงสารคนที่เจอแบงค์ปลอมนะ
แต่ตัวเองก็ต้องระวังตัวเพิ่มมากขึ้น
พันเนาะนานแล้วอันนั้นน่ะ คือนานแล้ว แต่แบงค์ห้าสิบนี้เร็วๆนี้ เออ เขาแสดงว่าแถวนี้โดนบ่อย โดนบ่อยนะมะนานๆนานๆจะเจอ นานๆจะเจอทีนึงอะ ทีนี้เราอยากจะให้ข้อมูลคุณผู้ชมเพิ่มเติมนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการตรวจสอบอะค่ะว่าแบงค์ปลอมหรือแบงค์จริงเนี่ยตรวจสอบยังไงเรื่องของการ
แล้วมีวิธีการที่ถูกต้องแบบนี้ค่ะ ทางธนาคารแห่งประเทศไทยชี้แจงนะคะว่าเอาไปแช่น้ำเนี่ยยังไม่ได้ถูกต้องแบบร้อย เปอร์เซ็นต์ เพราะความ จริง แล้วเนี่ย แบงค์ จริง แช่น้ำ ครับ แม่ ย่า ทีมชาติ พระบรมฉายา สาธิสลักษณ์ พระบาทส
แล้วขยี้ก็มีสิทธิ์ขาดเหมือนกันนะคะ
ก็เลยอธิบายวิธีตรวจสอบแบงค์จริงกับแบงค์ปลอมเอาไว้แบบนี้ค่ะ

ยกซองพลิกเอียง

ธนบัตรชนิดราคาห้าสิบบาทนะคะ

จะเห็นพระบรมชายาสาธิสลักษณ์

สิบ ซ่อนในลายกระหนกมุมล่างซ้าย

เมื่อเอียงธนบัตรเข้าหาแสงสว่างค่ะ

ยกส่องพลิกเอียงสามอย่างนี้ค่ะ
สามารถตรวจสอบได้ว่าแบงค์จริง

ถ้าใครปลอมปลอมธนบัตร

ระบุเอาไว้ว่าผู้ใดทำปลอมขึ้น
ซึ่งเงินตราไม่ว่าจะปลอมขึ้น
เพื่อให้เป็นเหรียญกระสาปธนบัตร

ต้องระวังโทษจำคุกตลอดชีวิต

บางทีคนร้ายหรือคนที่ทำเนี่ย